คุณผู้ชมค่ะอย่างที่คุณทัศนายบอก
จะประสบความสำเร็จแล้วก็สมดังปรารถนาแทบทุกคน
ผู้ชายคนนึงค่ะไปไหว้ขอพรแล้วก็จุดเทียนไขบนอ่างน้ำมนต์
แล้วก็เพ่ง เพ่ง เพ่งไปที่ขันน้ำมนต์ เจอไหมล่ะ
เขาบอกเขาเห็นตัวเลขคุณ

รางวัลเลขท้ายสาม ตัวและนี่ป้าเขา ชี้ให้เห็น เนี่ยคุณเห็นไหมเนี่ยเนี่ย
เขาดูกันอย่างนี้เหรอไม่น่าดิฉันไม่เคยดูออกเลยอะ
กลมขีดอะไรก็แล้วแต่

บอกเขาเคยถูกเลขท้ายสองตัวและสามตัวติดต่อกันสิบงวด

ลงมาตึ๊กขีดตึ๊กลงมากลมหนึ่งกลมอะไรก็ว่ากันไป

ตาดีได้ตาร้ายก็แล้วแต่นะครับ
ไปต่อกันหน่อยดีกว่าผมพาไปที่ชัยนาธดีกว่าคุณผู้ชม
บรรดานนักเสี่ยงโชคทยอยเดินทางไปซื้อสลากินแบ่งรัฐบาลที่แหล่งขายขนาดใหญ่ครับ
ตัวเมืองชายนาฏแน่นแผงเลย
นักเสี่ยงโชคส่วนใหญ่ก็ตามหาเลขเป็นเลขปลายประทัดพิธีบวงสวงรอยพระพุทธบาทเขาคิชกูฏที่จันทบุรี
ปีนี้โอ้โหมีตัวเลข แปดหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสิบสาม นะฮะแล้วก็ยังมีเลขครบรอบ หนึ่งร้อยสิบหก ปีเขาคิชกูฏด้วย
คนก็เออมันก็น่า ครบรอบกี่ปีนะคะ

มีคุณป้าเมื่อวานก่อนบอกเบิ้ล
ก็ทำให้เลขทั้งหมดทั้งมวลที่ผมบอกไปขายดีหมดเกลี้ยงเลยที่ชายนาฏแล้วก็จันทบุรีด้วย
ชาวชนะเองเขาก็ไปซื้อพ่อค้าแม่ค้าก็บอกว่าโอ้โหเนี่ยนะมีเท่าไหร่ขายหมดเกลี้ยงเลยเลขพวกนี้
นักเสียงโชคไปขอซื้อกันโอ้โหหลังเริ่มไม่มีแล้วก็ผิดหวังกลับไปต้องหาเลขอื่นกันแทนแล้วก็ต้องรอลุ้นว่าพรุ่งนี้จะออกมาตามที่เขาเขาเก่งๆไว้หรือเปล่า

ส่วนใครที่รอรอเลขเด็ดไทยรัฐนักเสี่ยงโชคนี่เขาเฝ้ารอกันทุก

เลขเด็ดจากหมอไก่พาทินี
มหาทักษะพยากร

ตืด นี่ ให้มา ห้าทีเดียว เออ เขาเรียง เขาจะ
เขาจะจับคู่เรียงกันยังไงนะ

มหาทัศพยากรเนี่ยก็ตรงมาหลาย

เอาไปที่แผงสลากินแบ่งรัฐบาลคุณผู้ชมหลับตาแล้วจิ้มเลย
ให้มาห้าเลขก็แล้วแต่ใช้วิจารณญาณ